สิ่งที่เขาทำผิดคือไปทำร้ายร่างกายเพื่อน

สรุปสุดท้ายก็ไม่มีคนลงโทษอยู่ดีเขาก็เลยเดี๋ยวทำทำโทษตัวเอง

ไปยืนตากแดดสองชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
มายืนตากแดดเลยนะ ฮะ อะไรอย่างก็ ทำพิธี โอ้ ทำพิธี ทำพิธีครับ ทำพิธียังอะ ไปให้อยู่นี่ก่อนครับ ไปให้เดินนี่ตากแดด ฮะ ว่าไปเลยไปไปให้ยืนมาเอาให้ ยืนเดี๋ยว
เป็นเดี๋ยวจะเป็นลมนะลุง เป็นลม
เราไม่กลัวเป็นลมเหรอ ไม่กลัวครับ ตั้งใจแล้วไม่กลัว เอ้า

นะคะอายุก็เยอะแล้วด้วยนะตำรวจก็เป็นห่วง
เขาก็ไปถามเป็นลมนะไม่เป็นไรเป็นลมนะยืนยัน
จะทำโทษตัวเองจัดไปนะคะ
จุดนี้คือข้างโรงพักสพเมืองเชียงใหม่

มือขวาเนี่ยปิดตาไว้มือซ้ายถือหมวกแก๊ปยืนนิ่งอยู่แบบนั้น

ตำรวจเห็นก็ต้องไปถ่ายถามแหละมายืนทำแบบนี้ทำไม
มายืนตากแดดทำไมเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปนะ
เจ้าตัวบอกว่ามาทำพิธีถ่ายบาปที่ไปทำร้ายเพื่อน
เขาบอกเขาตั้งใจแน่วแน่มากไม่กลัวเป็นลมหรอก
ขอยืนสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้าน
ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็ปล่อยให้ยืนอยู่แบบนั้นแหละ
ถ้าอยากทำก็ต้องปล่อยให้ทำนะเพราะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเนี่ยนะคะ
แต่ตำรวจต้องคอยวนมาดูเพราะกลัวคุณลุงเป็นลมนะคะ
จนผ่านไปสองชั่วโมงค่ะตามที่ตั้งใจเลย
คุณลุงท่านนี้เดินเข้ามาในร่มชายคาของโรงพัก
สภาพหน้าแดงเหงื่อท่วมตัวเลย
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามค่ะทราบชื่อคุณลุงคุณลุงชื่ออะไร
ก็ตอบนะคุณลุงชื่อจิระพงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
มีบ้านอยู่แถวในตัวเมืองเชียงใหม่ ทำไมมายืนตากแดดล่ะ

ก่อนหน้านี้ไปตีเพื่อนค่ะเพื่อนบาดเจ็บแต่เพื่อนไม่เอาเรื่อง

เพื่อนไม่มาแจ้งความน่ะก็เลยรู้สึกผิดไงมายืนถ่ายบาปให้เพื่อน
ชั่วโมงยอมรับว่าหลังจากยืนคอแห้งเหมือนกัน
แต่ประคองตัวไว้ได้นะคะว่าแล้วพูดปุ๊บพูดถึงน้ำปุ๊บ
เดินไปหาน้ำมาดื่มเลยค่ะแล้วก็เดินออกจากพื้น
ที่โรงพักไปเลยสร้างความงุนงงให้กับตำรวจ
ตำรวจก็ไม่รู้จะเอาผิดยังไงนะเพราะเพื่อนที่เป็นเจ้าทุกข์เขาไม่ได้มาแจ้งความเนี่ยนะคะ
แล้วคุณลุงท่านนี้ก็ไม่ได้ก่อความวุ่นวายแต่อย่างใดมายืนตากแดดเฉย
ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็ปล่อยให้ทำค่ะ
แต่ถือว่าแกก็รับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง
ลูกผู้ชายตัวจริงนะเออลงโทษตัวเอง